ใช่ค่ะแต่วันนี้สำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
หรือว่าไม่สามารถเข้าถึงเรื่องของอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ

วันนี้วันแรกนะครับถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ นะ ใช่ค่ะ

ท่านเป็นอย่างไรกันบ้างก็ส่งข้อความมาคุยกันหน่อยนะฮะ

ที่จังหวัดพยาวนะฮะจังหวัดพยาว

นี่เป็นเสียงสะท้อนจากคุณลุงท่านหนึ่ง ค่ะ
นะฮะมาที่ธนาคารกรุงไทยสาขาเชียงคำ
ก็จะเห็นนี่นะฮะโอ้โหตั้งแต่เช้าอะ ใช่ค่ะ

มาลงทะเบียนวันแรกนะฮะในความช่วยเหลือของรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องของโครงการเราชนะนะครับท่านผู้ชมครับ คือชาวบ้าน
บอกว่ามาถึงเนี่ยไม่มีเจ้าหน้าที่มาจัดระเบียบเรื่องของคิว ใช่ค่ะคนที่มาถึงก็เลยงงว่าเอ๊ะจะต้องต่อแถวตรงไหนอะไรยังไงรับบัตรคิวอะไรตรงไหน
แล้วคนมันเยอะมากไงคะ ใช่ค่ะ ก็ล้นออกมาเนี่ยฮะ
ก็อีกมุมหนึ่งคือเจ้าหน้าที่ก็อาจจะไม่คาดคิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้
ใช่จำนวนเจ้าหน้าที่ก็ไม่เพียงพอค่ะ ครับนี่ฮะ
ก็ต้องเข้าแถวกันแบบงงงนะฮะคือเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มาบอกว่า
วันนี้รับได้กี่คิวแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ
พอมองตามภาพบางทีไม่เห็นว่าแถวมันอยู่ตรงไหนกันแน่นึกออกไหมคะ
เพราะคนคนเต็มพื้นที่เลยอะ ใช่ ถูกต้องไม่รู้จะทำยังไง
เนี่ยฮะบางคนก็ต้องกลับไปแบบงงก็มีนะฮะ
ใครที่มาก่อนได้เข้าไปก่อนก็ไปลงทะเบียนอะไรกันนะครับ
ส่วนที่ศาลาประชาคมจังหวัดพยาวนะครับ มีประชาชนกว่าพันคนนะครับ
ก็ไปนะฮะ นี่ฮะเพราะว่านอกจากไปที่แบงค์แล้วที่สาขาของแบงค์กรุงไทยเนี่ย
ทั่วประเทศเนี่ย ก็จะมีบางจุดที่เขาเปิดเป็นจุดบริการพิเศษ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีบางจุดที่เป็นจุดบริการเคลื่อนที่ด้วยนะคะ
นี่ฮะตรงนี้สาราประชาคมนะครับที่จังหวัดพยาวนะครับทุกผู้ชมครับ
คือมากันเยอะเนี่ยโอ้โหยิ่งกลหนไปใหญ่นะฮะ
เมื่อเจ้าหน้าที่มาบอกว่าวันนี้สามารถลงทะเบียนให้ได้เนี่ย
คือรับบัตรคิวให้ได้หนึ่งร้อยคน ค่ะ
เช้าห้าสิบบ่ายห้าสิบโอ้โห พอทราบเท่านั้นแหละ
ทีเนี้ยโตเถียงกันวุ่นแล้วฮะว่าเอ๊ะตกลงยังไงกันดีนะฮะ
ทำไมได้เท่านี้นะครับมากันเยอะแยะไปหมดนะครับ
เกิดความวุ่นวายเพราะว่าบางคนก็บอกว่ามาก่อนอ่านี่ฮะ
ปัญหามันก็มีนะครับอย่าง นายนางลำดวนชัยวันชัยวรนะครับ
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนี่ครับบอกว่าน่าจะมีการจัดระเบียบจัดคิวกันตั้งแต่ต้น
เพราะว่าที่มาเนี่ยคือไม่รู้ว่าให้แค่ร้อยคิวค่ะนะฮะ
ก็เลยมาพร้อมกันหมดนะครับคือเข้าใจแหละว่าลงทะเบียนหลายวันนะ
คือถ้าลงหลายวันเนี่ยแล้วรู้ว่าวันละร้อยคิวเนี่ยนะฮะ
จะได้ทยอยทยอยกันมาแต่วันนี้เขาก็นึกว่าต้องมาให้ทันนะฮะ
ก็เลยมากันหมดเลยฮะวันนี้แล้วพอบอกได้แค่ร้อยคิวทีนี้ยุ่งเลยฮะ
โอ้โหเราให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในหลายพื้นที่นะคะ
เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะได้หาแนวทางในการแก้ไขในวันต่อไปด้วยนะคะ
นี่คือธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
คนไปรอกันเยอะเหมือนกันคุณยายวัยเจ็ดสิบแปดค่ะ
นางชวนศรีเผาโฮกนะคะเป็นชาวตำบลขุนทะเล
คุณยายบอกว่าคือดีใจนะคะที่รัฐบาลเปิดให้
ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการเราชนะ
แต่คุณยายเนี่ยใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าลงทะเบียนไม่ได้
ต้องอาศัยเพื่อนบ้านพาไปที่ธนาคาร
ร่างกายเนี่ยก็เดินไม่ค่อยจะไหวใช้ไม้เท้าค่ะ
ก็อยากจะให้รัฐบาลอำนวยความสะดวก
ในการช่วยเหลือผู้สูงอายุและคนจน
ให้เข้าถึงง่ายกว่านี้หน่อยได้ไหมนะคะ
นางสาวพาริสาชัยแก้วอายุสามสิบสองปี
เป็นชาวอำเภอดอนศักดิ์ต้องลางานหนึ่งวัน
คือลางานเพราะว่าจะต้องพาแม่
ไปรอลงทะเบียนที่ธนาคารคุณแม่อายุเยอะแล้ว
อายุหกสิบแปดทีนี้ค่ะก็อยากจะให้หน่วยงาน
ภาครัฐช่วยเหลืออย่างทั่วถึงโดยเฉพาะ
ดูข้อมูลจากทะเบียนราชแล้วก็ช่วยเหลือเลย
ได้ไหมบางทีขั้นตอนในการลงทะเบียน
ผ่านทางอินเทอร์เน็ตผ่านทางสมาร์ทโฟน

บนทะเบียนราษฎร์มันมีอยู่แล้วอะค่ะ มันสามารถโอนเข้าไปได้เลยมัน
ในเมื่อมันมีข้อมูลอยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องมาทำอะไร
แบบนี้เพราะว่าคนแก่อย่างนี้เขาก็เดินทางมาลำบาก
บางคนลูกหลานเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยปวดขา
ปวดเข่ายังต้องมาคนเดียวเลย มันมันสำหรับคนแก่มันลำบากอะค่ะ
เราชนะนี่จะเป็นในส่วนของผู้ที่ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสอง
ไม่เป็นข้าราชการคือไม่ได้ทำงานไม่มีรายได้อะไรตรงนั้นนะครับ
ไม่มีเบี้ยบำเน็ตเรื่องของบำนานอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
วันนี้ก็เลยมากันเยอะนะฮะสำหรับท่านที่เข้าไม่ถึงเรื่องของอินเทอร์เน็ต
ไม่มีสมาร์ทโฟนเมื่อก่อนนี้ก็เคยถามกันว่าไม่มีสมาร์ทโฟนจะลงยังไง
ใช่ก็เลยมีการเปิดโอกาสให้ลงทะเบียนในลักษณะนี้เพิ่มเติม
หรือต่อให้ลงทะเบียนให้แล้วจะเอาไปใช้ยังไงเดี๋ยวจะบอกนะฮะ
จะไปใช้ยังไงนะครับแต่ว่าเนี่ยฮะเขาก็ให้มาลงที่สาขาของแบงค์กรุงไทย
หรือว่าหน่วยที่เปิดบริการพิเศษนะครับ
ไปดูนครศรีธรรมราชนะครับทุกผู้ชมครับ
สวนสมเด็จพระศรีนครินแปดสิบสี่ที่อำเภอเมืองนะฮะ
ที่นี่ก็มากันเยอะนะครับทยอยกันมาตั้งแต่เช้านะครับ
ร่วม ห้าพัน คนได้ฮะมารอลงทะเบียนเราชนะนะครับ
แถวนี้ยาวเกือบหนึ่งกิโลเมตรยิ่งสายแดดมันก็ยิ่งมา
ยิ่งเที่ยงยิ่งบ่ายแดดก็ร้อนนะครับ
ส่วนใหญ่ที่มาก็ธรรมดาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
สำหรับพี่ป้าน้าอาคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย
ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ใช่ไหมโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
ซึ่งมันโหลดอกโหลดแอปมาใช้ไม่ได้ก็จะเต็มไปด้วยผู้สูงอายุ
บางท่านพิการก็มา ให้ญาติพี่น้องให้ลูกให้หลานพามานะครับ ใช่
เพราะว่าอยากมาลงทะเบียนนะครับจะได้รับเงินช่วยเหลือกัน เจ็ดพัน บาท

อย่าง คุณตาวัญชัยมันธนสุริอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
บอกว่าวันนี้เอาบัตรประชาชนมาของตัวเองด้วย
แล้วก็นี่ฮะคุณตาวัญชัยบอกเอาของภรรยาคือของคุณยายมาด้วย
แต่ก็ไม่รู้ว่าของภรรยาจะลงได้หรือเปล่า
เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าเจ้าของบัตรประชาชนต้องมาเอง
แต่ภรรยาผมเนี่ยโอ้โหป่วยสุขภาพไม่แข็งแรง
คือมาไม่ไหวหรอกมาจากบ้านเนี่ยมายืนอย่างผมเนี่ยนี่ผมยังแทบแย่แปดสิบเอ็ด
ภรรยาผมเนี่ยมาไม่ไหวก็เลยอะไม่เป็นไรมาคนเดียวก็ได้
เอาบัตรประชาชนติดมาด้วยเดี๋ยวก็รอลุ้นเอาว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาจะลงให้หรือไม่ให้อะไรยังไงนะฮะ
อืมนี่นะคะ ทีนี้ค่ะที่จุดบริการพิเศษที่ ครับ
ตากแดดเหมือนกัน บางคนมีร่มไปบางคนไม่มีร่มไป ครับ
ก็เอาผ้ามาโพกศีรษะอย่างนี้ค่ะ มาบังแดดกันแบบนี้ค่ะโอ้โห
คนไปรอลงทะเบียน ห้าพัน กว่าคนได้นะคะ
และอากาศร้อนผู้สูงอายุหลายท่านเป็นลม
นี่ค่ะหน้ามืดก็ต้องประถมพยาบาลกัน
คือต่อคิวกันนานนะคะแล้วคนเยอะนะคะแล้วตากแดดกันด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็นำเต็นต์ไปไปกางไปให้บริการประชาชน
เพื่อช่วยให้หลบแดดนะคะแต่ก็ยังเนี่ยค่ะก็มันยังมีปัญหาอยู่นะ
วันนี้วันแรกด้วยนะฮะ ครับ ใช่ค่ะ คือลงทะเบียนได้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ
แต่ว่าวันแรกหลายพื้นที่เขาก็ไม่รู้ว่ามีการจำกัด
จำนวนคนมากน้อยขนาดไหนก็เลยไปกันเยอะอย่างที่เห็นในภาพ
นนทบุรีก็เหมือนกันนะคะแต่ที่นนทบุรีเนี่ย
เหนือจากการต่อคิวแล้วก็รอนาน
มีประเด็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการดุคุณป้า
คุณป้าถึงขั้นน้ำตาไหลเลยนะคะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
มันดูเหมือนหมาเลย ใจเย็นๆค่ะคุณป้า
แล้วได้คำตอบยังไงบ้างคะ รอ
เขาให้คุณป้ากรอกเหรอคะ ให้กรอกเอกสาร แล้วเขาให้ยังไง นี่ไง รอ
เครื่องเสียอีกแล้ว เออ อืมแล้วก็ดุเหมือนหมาเลย
ใจเย็นๆนะคุณป้านะ อืม ยังไงคะยังไงรู้สึกยังไง
มันไม่เป็นธรรมคุณอธิบายสิคุณมาตรงนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้
ไม่ใช่คุณดูดูเขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนพี่เขาว่า

คนนะไม่ได้เหล็กแค่หินที่ไม่มีชีวิตจิตใจจะเคาะตรงไหนก็ได้

ตรงนี้นะป้าหูได้ยินไหมตามองเห็นไหมทำไมไม่ถาม
คนเราอะ เราแต่ใจตัวเอง ค่ะ

น้อยใจค่ะ หน่วยงานราชการทำแบบนี้ทำได้ยังไง
นี่ค่ะคือเสียงสะท้อนจากคุณป้าท่านนี้อายุห้าสิบเก้านะคะ

คุณป้าน้อยใจน้ำตาไหลเลยนะคะ
คุณป้าก็บอกในลักษณะที่ว่าถ้าจะให้ทำอะไรก็บอกสิ

พูดกันดีสิบอกกันเป็นขั้นเป็นตอนสิ
เพราะคุณป้าก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง

ตอนที่ธนาคารเขาเปิดบริการให้ประชาชนไปลงทะเบียน
เราชนะเป็นวันแรกสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ
คนก็ไปรอกันเยอะแล้วมันก็โกลหนนะคะ
แล้วก็มันมีบางช่วงบางตอนระบบล่ม
ระบบล่มมันก็ยิ่งช้าไปอีก
ก็เลยมีเจ้าหน้าที่เหมือนกับตะโกน
ส่งเสียงดังออกมาเป็นระยะระยะ
ก็ในมุมหนึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ตะโกนทำความเข้าใจ
ว่าระบบล่มนะต้องรอนะช้าหน่อยนะแล้วคนเยอะ
ก็อาจจะต้องตะโกนใช้เสียงดังประมาณนี้นะคะ

คนที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่ล่ะค่ะคุณป้าท่านนี้นะคะ
คุณป้าท่านน้อยใจร้องไห้ออกมาเลยนะคะ
คุณป้าใช้คำว่าดุเหมือนหมาเลยค่ะ
ทำไมต้องดุกันแบบนี้นะคะน่าจะอธิบายกันดี
ถ้าเป็นพ่อแม่ตัวเองโดนแบบนี้จะคิดยังไง
คุณป้ายุภาบอกว่าขอกลับไปกินยาคลายเครียดก่อนก็แล้วกัน
เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่แต่พูดไปน้ำตาไหลไปคุณผู้ชม

กลับเลยค่ะขอไปกินยาแก้ปวดปวดหัวเลย

ทำไมคุณป้าถึงขั้นน้ำตาไหลน้ำตาตกแบบนี้
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ตอนนั้นก็คุยปกติ
ก็ไม่มีอะไรที่แสดงให้เห็นว่าคุณป้าไม่พอใจ

อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ พอเสร็จปุ๊บเขามาบอกหนูว่า เขาอะจะขอกลับบ้านก่อน ครับผม
ทานยาหนูก็ไม่รู้ว่ายาอะไรหนูก็เลยบอกว่าได้เลย
ค่ะป้า พอเสร็จปุ๊บหนูก็ถามว่าป้าคิวที่
บอกว่าป้าถ้าเกิดป้ากลับมาเนี่ย มารอได้เลยมาช่วงบ่ายก็ได้
ว่าหนูก็จำหน้าเขาได้แล้ว ครับผม แกก็บอกได้จ้ะได้จ้ะก็พูดดีอะ
ออกไปพักนึงแกก็กลับมาใหม่แกก็มานั่งรอ
เจ้าหน้าที่ชี้แจงแบบนี้ค่ะ คือเจ้าหน้าที่บอกว่าลงให้แล้วด้วย
ตอนป้า เดินออกไปก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ อืม แต่ว่าเรื่องนี้นะคะ
ธนาคารกรุงไทยบอกว่าก็ไม่นิ่งนอนใจนะคะ ผู้จัดการอาวุโสธนาคารกรุงไทยสาขาบางบัวทอง ครับ
นายสุชัยเนธสวัสดิ์รีบไปหาคุณป้ายุภาถึงบ้าน
ครับนี่ค่ะไปยกมือไหว้คุณป้าแบบนี้ ใช่ค่ะ อ๋อน้องคนนั้นก็มาด้วย
ไปอธิบายครับไปทำความเข้าใจกับคุณป้านะคะอืม
คุณป้ายอมรับว่าที่พูดออกไปแบบนั้นที่น้ำตาไหลแบบนั้นก็เพราะว่า
ไปรอคิวตั้งแต่เช้าคนเยอะมากที่นั่งก็ไม่มี
ต้องไปนั่งรอที่หน้าธนาคารจนถูกรอปภธนาคารข้างมาไล่
อืมแล้วคุณป้าบอกว่าเหนื่อยจริงจริงเพลียมากหิวข้าวด้วย
พอมีคนมาถามก็นึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของที่ธนาคารสาขาบางบัวทอง
เห็นใส่เสื้อกั๊กเหมือนกับเจ้าหน้าที่อืม
คุณป้าก็เลยเข้าใจว่าคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่แล้วมาดุป้า คุณป้าก็เลยน้ำตาไหลอะค่ะ ครับ ถ้าทางทางเรา ทำให้ยายไม่สบายใจผมขอโทษคุณยายด้วยนะ
สุดท้ายธนาคารกรุงไทยก็ขอโทษนะคะมอบกระเช้าขอโทษนี่นะคะ
คุณป้าเองก็ขอโทษทางธนาคารเหมือนกันที่พูดไปด้วยความน้อยใจจนน้ำตาไหลแบบนั้นนะคะ
คือด้านในธนาคารเนี่ยก็น้องก็อธิบายให้เรียบร้อยเพียงแต่ว่าออกไปข้างนอกอาจจะเจออีกฝ่ายหนึ่งหน่วยหนึ่ง ใช่
คือหลายท่านก็เดินทางมาจากหลายที่นะยิ่งต่างจังหวัดเนี่ยบางคนก็มาจากโอ้โหตำบลอย่างนี้ใช่ไหม
บางคนต้องเหมารถกันมาทั้งหมู่บ้านมากันเป็นหลายคนมากันพร้อมกันทีเดียวอย่างนี้
เพื่อมาที่ธนาคารสาขาหรือว่าจุดต่างที่เขาเปิดเป็นจุดพิเศษนะครับ
ที่เพชรชบูรณ์นะครับท่านผู้ชมครับทางธนาคารกรุงไทยเพชรบูรณ์บอกว่าต้องขอชี้แจงหน่อย
หลังจากที่มีข่าวว่าโอ้โหเปิดให้ลงทะเบียนแค่วันละหกสิบคนนะฮะ
ที่เพชรบูรณ์วันนี้นะครับนายบุญรอดโพบัวอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะ
วันนี้ก็มากับภรรยานะครับนั่งรถโดยสารมาจากบ้าน
นี่ฮะคุณลุงบุญรอดบอกมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเพื่อให้ทันธนาคารเปิด
ปรากฏว่ามาถึงจองคิวไม่ทันนะฮะเพราะว่ามาถึงเนี่ยเขาบอกว่าให้แค่หกสิบคน
ให้คิวแค่วันละหกสิบคนเลยตั้งใจว่าเอ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
วันนี้ว่ามาเช้าแล้วนะมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้เช้ากว่านี้อีกนะฮะ ค่ะ
คือสำหรับตัวลุงบุญรอดเนี่ยบอกว่ามีเบี้ยผู้สูงอายุอย่างเดียว
ส่วนเงินอย่างอื่นที่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยไม่มีเลยนะฮะเพราะว่าตกสำรวจนะ
ตัวเองก็มีแค่โทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าไม่ใช่สมาร์ทโฟนนะครับลงทะเบียนอะไรก็ไม่ได้
พอรู้ข่าวว่าเนี่ยใครไม่มีสมาร์ทโฟนนะลงทะเบียนโครงการนี้นะที่ผ่านมาลุงบอกลุงไม่เคยลงอะไรได้เลย
ลุงไม่มีสมาร์ทโฟนพอครั้งนี้เขาบอกเราชนะเนี่ยไม่มีสมาร์ทโฟนมาที่แบงค์เลย
มาที่แบงค์กรุงไทยเลยวันนี้สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะลุงมาเลยนะครับ
แต่ปรากฏว่ามาถึงโอ้โห บอกให้หกสิบคน ตั้งใจว่าอยากได้เงินไปซื้อข้าวปลาอาหารเครื่องใช้เข้าบ้านเนี่ยนะครับ
ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับฝ่ายประชาสัมพันธ์ของธนาคารกรุงไทยขอชี้แจงนะครับว่า
ได้สอบถามไปยังผู้จัดการแบงค์ที่สาขาเพชรบูรณ์แล้ว ยืนยันว่ากรณีที่ประชาชนมาใช้บริการจำนวนเยอะมาก
ทางสาขาเพชรบูรณ์ได้แจกบัตรคิวตามที่ประชาชนมาลงทะเบียนแจกบัตรคิวทุกคนนะฮะ ค่ะ
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าให้เพียงแค่หกสิบคนไม่จริงนะครับอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด
ทางสาขาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาทุกคนนะทีนี้คำว่าหกสิบคนมายังไงล่ะ
อาจจะเข้าใจผิดตรงเก้าอี้ อืม คือเก้าอี้เนี่ยทางสาขาเขาก็มีไว้รองรับ
ผู้มาใช้บริการผู้มาลงทะเบียนเนี่ยอยู่หกสิบตัว ค่ะก็มีอยู่เท่านี้เลยวางไว้เท่านี้ก่อน
ที่เหลือก็อาจจะต้องยืนรอหรือว่าต่อแถวรอข้างนอกทีนี้ก็เลยเข้าใจผิดกันคิดว่า
ได้แค่นี้หกสิบคนไม่ใช่ความจริงแจกบัตรคิวทุกคนแล้วก็ทยอยทยอยเข้าไปอ่าพรุ่งนี้ไปใหม่ได้พรุ่งนี้ไปใหม่
อาจจะเป็นเพราะวันนี้วันแรกก็อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันความฉุกระหุกเกิดขึ้นนะคะ
แต่ว่าในพื้นที่กรุงเทพบรรยากาศก็อาจจะแตกต่างหน่อยกรุงเทพก็คนจะไม่ค่อยเยอะมากนะคะ
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราไปดูที่ธนาคารกรุงไทยสาขาโชคชัยสี่ค่ะ
ก็ไม่ค่อยแออัดเท่าไหร่นี่คือบรรยากาศด้านหน้านะคะ
นายสุภกรขาวสนิทอายุห้าสิบห้าปีเป็นหนึ่งในประชาชนที่เดินทางไปยืนยันตัวตนโครงการเราชนะนะคะ
ก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยได้โหลดแอปในสมาร์ทโฟนอยู่แล้ว
แต่ปัญหาคือยืนยันตัวตนไม่ผ่านก็เลยต้องเดินทางไปยืนยันตัวตนอีกครั้งกับทางธนาคารกรุงไทยสาขาโชคชัยสี่
ไปช่วงเที่ยงอะค่ะเจ้าหน้าที่ก็น้อยนะคะก็ไม่เพียงพอกับการบริการ
แต่เจ้าหน้าที่ก็พยายามให้คำแนะนำอย่างเต็มที่
นายสุภกรบอกว่าก็เข้าใจแหละว่าทางรัฐบาลทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็พยายามจะทำให้ระบบมันรองรับการลงทะเบียนของประชาชน
แต่ระบบก็มีปัญหาติดขัดอยู่บ้างก็อาจจะต้องปรับปรุงกันต่อไปค่ะ
ถามว่าดีไหมถ้าในมุมมองของผมผมก็บอกว่า
ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่รัฐออกมาตรการตรงนี้มา
ก็ทำให้ช่วยเหลือคนที่เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบ
การดำรงชีวิตในแต่ละวันใช่ไหมครับ
ก็มีประโยชน์ทั้งร้านค้าแล้วก็ผู้ที่ใช้บริการด้วย
ก็ดีครับไม่ต้องเป็นเงินสดก็ดี
เพราะว่ามันจะได้ใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์อย่างแท้จริง
ทีนี้ค่ะไปที่ธนาคารกรุงไทยสาขาบางกรวยค่ะ
ที่นี่ก็คนไปเยอะนะคะก็ไปต่อแถวกันยาวเลยค่ะ
นางพัชมนต์สกุลบุญลิขิตอายุหกสิบเก้าปี
ท่านเป็นแม่ชีนะคะก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ไปยืนยันตัวตน
เนื่องจากว่าไม่ได้มีสมาร์ทโฟนใช้
ก็บอกว่าก็เป็นโครงการที่ดีนะคะแต่ก็ไม่สะดวกแหละ
สำหรับประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนใช้
ส่วนตัวมองว่าให้เป็นเงินสดน่าจะดีกว่า
โดยเฉพาะผู้สูงอายุจะได้นำเงินไปรักษาพยาบาล
ในเวลาที่จำเป็นได้ แต่ในส่วนกรณีนี้ ครับ
สามารถใช้จ่ายได้แค่ของใช้เท่านั้น
นี่นะคะก็หลากหลายความเห็นเดี๋ยวลองฟังเสียงแม่ชีท่านนะคะ
แม่ว่ามันอย่างเงี้ยมาอย่างนี้ก็ดีเพราะเราไม่มีสมาร์ทโฟนใช่ไหมคะถึงมีเราก็ทำไม่เป็นนะลูกคนแก่ส่วนมาก
ทำไม่เป็นถ้าแม่คิดแม่คิดว่าควรจะเป็นเงินสดรูปใส่บัญชีคนแก่เนาะเพราะคนแก่จะได้เอาไปหาหมอไปโรงพยาบาลอาจจะได้หลายครั้งนะเงินเจ็ดพันเนี่ยนะลูก ใช่ไหมลูกว่างั้นนะถ้าถ้าแม่ที
ว่าอย่างนั้น ถ้าเป็นเงินอย่างนี้บางทีแม่ชีมีลูกหลานซื้อให้กินแล้ว
อะไรแล้วใช่ไหมลูกจะออกไปซื้ออะไรก็ลำบาก
แต่ถ้าไปหาหมอเนี่ยได้แน่นอน ใช่ไหมคะไม่ใช่คิดอย่างนั้น เอาเป็นว่าทยอยทยอยกันไป
ได้นะครับยังมี เวลานะครับ จันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์คือวันนี้นะครับไปถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับพฤหัสบดี ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับท่านไปลงทะเบียนได้นะ ใช่ค่ะ
โครงการเราชนะนะฮะเพื่อรับความช่วยเหลือในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า
สำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตหรือว่ามีปัญหาต่างนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ที่ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามด้วยนะครับ
มีรายได้ไม่เกินสามแสนบาทต่อปีมีเงินฝากทุกบัญชีไม่เกินห้าแสนบาทนะฮะ

ไปธนาคารเนี่ยแบงก์กรุงไทยทุกสาขาหรือว่าหน่วยที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ยตามจุดต่างๆเนี่ย
ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่เป็นไรแต่เอาบัตรประชาชนไปด้วย

ถ้าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายเป็นรุ่นเก่าเนี่ยไปติดต่ออำเภอหรือว่าเขตแถวบ้าน

เจ้าหน้าที่ก็จะใส่ข้อมูลให้เสร็จแล้วก็กำหนดพินรหัสหกหลัก
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อนุมัติเสร็จก็เอาไปใช้จ่ายได้นะครับ
กลุ่มนี้ก็จะเข้าตามบัตรประชาชนนั่นแหละนะฮะ

วันที่วันศุกร์ที่ห้ามีนาคมหกสี่ สี่พันบาทนะครับ
จากนั้นทยอยจ่ายสัปดาห์ละหนึ่งพัน
เมื่อไม่มีสมาร์ทโฟนจะใช้เงินยังไงคำตอบก็คือก็ใช้บัตรประชาชนแทน
เวลาไปซื้อสินค้าชำระค่าบริการต่างๆนะฮะ ก็คือร้านค้าธงฟ้าราคาประหยัดนะฮะ
ร้านค้าคนละครึ่งร้านค้าเราชนะนะครับนี่ฮะใช้บัตรประชาชนแทนนะฮะ
ครับก็ สิบห้าถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ
นะคะก็ยังมีเวลานะคะคือจากสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
เรานักข่าวก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่
อาจจะเป็นเพราะวันนี้เป็นวันแรกด้วยนะคะก็อาจจะมีความฉุกระหุกในหลายพื้นที่
เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่ารับรู้และรับทราบ
และรู้สึกเป็นห่วงรู้สึกไม่สบายใจที่เห็นภาพปัญหาความคลุกคลักความติดขัด
ที่เกิดขึ้นในธนาคารแต่ละแห่งอะค่ะแออัดยัดเหยียดคนต่อคิวยาวตากแดดร้อนเนี่ยนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็เลยบอกว่าก็ยังมีเวลาอีกหลายวันจนถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ถ้าไม่พอเดี๋ยวจะขยายเวลาออกไปให้อีกเพื่อช่วยเหลือประชาชนในกลุ่มนี้
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
คือมันมีเวลาอยู่แล้วนะไม่จำเป็นจะต้องมาวันแรกก็ได้ได้มั้งได้ไหม นะ
บางทีมันแน่นเกินไปแล้วบางทีเขาขีดความสามารถในการที่จะดูแลตรงนี้มันมันใช้ มันไม่ได้ใช้ระบบออนไลน์ ระบบที่มันเร็วอะนะ
มันเป็นเรื่องของ
เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลามากพอสมควร
วันวันหนึ่งมันอาจจะไม่ได้มากนักอะ
แต่ถ้าเราทยอยกันมามันก็ไม่คับข้าง
เรามีเวลาตั้งช่วงเวลากำหนดไว้แล้วนะ
ถ้ามันไม่พออะไรก็ขยายอีกได้นะถ้ามันจำเป็นนะครับ
วันนี้ผมก็ได้สั่งให้กระทรวงการคลังได้ไปดูในเรื่องนี้แล้วนะครับ
สิ่งเหล่านี้มันจะคู่ขนานไปกับการได้รับวัคซีนมาด้วย
ใครไม่รับวัคซีนหรือใครรับแล้วก็ตามก็ยังคงใส่หน้ากากอยู่
ผมว่ามันก็จะปลอดภัยไปเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวอาจจะขยายเวลาให้ถ้าเกิดว่าลง ไม่ทันกันจริงๆนะฮะแต่ว่าเงินเขาก็ยังให้เท่าเดิมนั่นแหละใช่ไหม เจ็ดพันบาทยอด เจ็ดพัน จะจ่ายเท่าไหร่อะไรยังไง ใช่ ค่ะ